เมื่อวานมีเหตุระทึกเกิดขึ้นภายในวัดเลยนะฮะ
เพราะว่าเป็นช่วงที่มีคนไปทำบุญไปทอดกระถิ่นกันเยอะ
แต่ปรากฏว่ามีคนร้ายไปจ่อยิงคนที่ขับรถกระบะ
ที่จอดอยู่ภายในวัดจนเสียชีวิต
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
นี่แหละครับเป็นเหตุการณ์ประทึกนะฮะที่คนไปทำบุญ
ในงานกระถิ่นวัดวงสวรรค์หมู่หนึ่ง
ตำบลหันตะเภาอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีธุยา
ก็ตกอกตกใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ตรวจสอบบริเวณหน้าโรงทานภายในวัด
พบว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตภายในรถ
ทะเบียน หกกไก่ทถุง สี่สามหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพมหานคร
จอดอยู่บริเวณกระจกข้างคนขับ
มีรอยถูกกระสุนปืนยิงทะลุเข้าไปภายในตัวรถ
ที่นั่งคนขับพบร่างของนายขวัญชัยทองคำอายุ สามสิบห้า ปี
ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ขณะที่เบาะหลังฝั่งคนขับก็พบนายคมสรรเสนาบรายอายุ สามสิบห้า ปี
ถูกยิงที่สะโพกได้รับบาดเจ็บสาหัสเหมือนกัน
พลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้
ส่วนชาวบ้านผู้เห็นเหตุการณ์พากันตกใจ
วิ่งหนีตายกันไปคนละทิศละทางเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบโดยรอบที่เกิดเหตุนั้น
ก็พบปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม ตกอยู่เกลื่อนถนนเลยครับ
เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งเล่าให้ฟังนะฮะว่า
คนที่ก่อเหตุเป็นชายรูปร่างผอมผิวขาวไม่ปิดบังใบหน้าเลยนะคุณนะ
อายุน่าจะสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนะครับ
ก็เดินตามรถของผู้ตายเข้ามาภายในวัด
จากนั้นเปิดฉากยิงทันที
และเป็นการยิงแบบใจเย็นเข้าไปในรถหลายนัด
แล้วจากนั้นคนก่อเหตุก็วิ่งหนีข้ามฝั่ง
จอดติดเครื่องอยู่หลบหนีไปทันทีนะครับ
เขาเดินตามรถมา อืม เดินมาแล้ว

เดินมาแล้วเขาก็ยิงเลยตอนแรกก็ยิง

เดินมาตามยิงข้างกระจกใช่ไหม

เขาก็หันเหมือนกับหันสวนไปมองคนขับ

ใช่ไหม ใช่ คือเหมือนไม่ได้เกรงกลัวว่ามี

ส่วนอีกคนที่รอดตายจากรถมรณะคันนี้ได้
ก็คือแฟนสาวของนายขวัญชัยผู้ตาย
เล่าให้ฟังว่าขณะเกิดเหตุ
เธอก็นั่งอยู่เบาะด้านหน้า
คือฝั่งที่นั่งข้างเคียงกับผู้ตายเหมือนกัน
โดยมีเพื่อนของพวกเขานั่งอยู่เบาะหลัง

แต่ตัวเธอเองตอนแรกคิดว่าเป็นประทัดนะฮะ
ก่อนจะหันไปมองพบว่าแฟนของเขาแฟนของเธอคือนายขวัญชัย
อยู่ในอาการแน่นิ่งเลือดเต็มตัวเลยนะครับ
ส่วนปมเหตุสังหารเธอบอกเธอไม่รู้จริง
ซึ่งคดีนี้จำเป็นต้องติดตามความคืบหน้าของคดีนะครับ
ตำรวจสพวังน้อยจะได้ลงพื้นที่หาข่าว

เพื่อติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไป
เพราะว่าเป็นเหตุอุกชะกันอุกอาจ
ที่เกิดขึ้นภายในวัดในงานบุญเลยนะฮะ